ดูความใหม่ของเมืองทองด้วยนะครับตัวแทนจากไทยก็จะลงแข่งขันนะครับ
ในศึกฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปในรอบชิงชนะเลิศเกมแรก
ก็ช่วงเย็นมีการฝึกซ้อมเมื่อวานนะครับเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเดินทางในวันนี้นะครับ
ฝึกซ้อมมาขาดทางเคเบตตี้เฟอร์นันเดสเลอันโดรอาซัมเซาแล้วก็เซริโอ
ต่างชาติทั้งหมดนะครับที่อยู่ระหว่างการพักผ่อน
แต่ก็มีตัวหลักอย่างธีรทรบุญมาทันสหรัฐอยู่เย็น
รวมถึงศิรสินแดงดาแล้วก็นะครับผู้เล่นอีกมากมาย

ซึ่งก็จะออกไปเยือนเวียดนามด้วยผู้เล่น สิบเก้า คนนะครับ
แล้วก็ทีมก็จะกลับมารวมตัวกันได้ประมาณ สี่ห้า วัน
ก็มีความมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์สมัยแรกมาครองให้ได้
แม้ว่าจะเพิ่งเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ตามครับ
ก็ถือว่าความพร้อมอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ว่าเราก็ตั้งใจที่จะไปเอาชนะ
ก็ทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าเราเรียกนักเตะกลับมาค่อนข้างช้า
เพราะฉะนั้นก็แต่ก็หวังลึกว่าจะเป็นแชมป์ไม่ได้อะไรอย่างนี้
สำหรับการแข่งขันนะครับก็จะเล่นเกมที่สอง
กลับมาเล่นที่บ้านเรานะครับ ในวันที่ หก มกราคมเวลา หนึ่งทุ่ม
ที่สนามสุพัชลาศัยเกมแรกนะครับก็ติดตามผลกันไปก่อน
แต่ว่าเกมที่สองเนี่ยไทยรัฐทีวีครับถ่ายเท้าสดนะครับ
ให้ชมถึงบ้านเลยนะครับก็ติดตามกันได้ในวันที่หกมกราคม
ย้ำนะครับหกมกราคมในช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม
วาคมนี้นะครับก็สามารถติดตามลุ้นผลการแข่งขันได้นะครับ